มาที่เรื่องนี้กันบ้างนะครับหลายๆคนก็บอกว่าเอ๊ะมันเข้าหน้าหนาวจริงหรือเปล่า
เพราะช่วงนี้มันก็เดี๋ยวหนาว ร้อน ดูไม่น่า จะจริงถ้าพูดถึงกรุงเทพอะ
ใช่ไหม แต่ ต่างจังหวัดหนาวแล้วนะ อย่างเชียงใหม่เขาบอกว่าแม่คะนิ้งหรือว่า น้ำค้างแข็งเกาะอยู่บนยอดใบไม้ยอดหญ้าเนี่ยมาแล้วครับ หนาว ปลอม เออใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นไปติดตามเลยนะครับในช่วงของคุณชนะอยากเล่า
ครับคุณผู้ชมครับนี่พาไปดูบรรยากาศกันนะครับ
ที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
บนดอยสูงเนี่ยตอนนี้เริ่มหนาวแล้วนะครับโดยอุณหภูมิลดต่ำสุดเนี่ยก็สัก สี่องศาได้
คือตอนนี้ล่าสุดที่วัดว่าต่ำสุดเนี่ยสักสี่องศาได้แล้วนะ
เขาบอกว่าตอนนี้ก็ถือว่าต่ำสุดในรอบปีแล้วเนาะ

คนแถวนั้นเขาเรียกว่าเม้ยขาบหรือแม่คะนิ้ง
กับน้ำค้างแข็งที่มันเกาะอยู่บนยอดย่านั่นแหละครับ

เจ้าหน้าที่อุทยานแจ้งประชาสัมพันธ์เข้ามานะครับว่า
เอาล่ะตอนนี้ทุกท่านนักท่องเที่ยวทุกคนแจ้งให้ทราบ
บนยอดดอยจุดสูงสุดมีแม่คณิ้งเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกและงดงามมาก
นักท่องเที่ยวเชิญเลยเชิญขึ้นมาตื่นตาตื่นใจกันได้กับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
แล้วเขาบอกนะครับเจ้าหน้าที่เขาบอกมานะบอกว่าอุ้ย คุณชนะน้องใบตอง ยังไง
มันเหมือนว่าจะมาเร็วกว่าปีก่อน ปกติเนี่ยมันจะเกิดช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
แต่ปีนี้มาไวมาช่วงเทศกาลลอยกระทง ใช่ไหมล่ะ พฤศจิกาใช่ไหม ยังไม่ธันวาเลย
ยังไม่ทันวาก็มาซะแล้วครับเขาคาดว่าเหมือยขาบนะครับจะมีให้เห็นอีกครั้งอย่างแน่นอน
เพราะเพิ่งจะเริ่มหนาวเย็นเท่านั้นเองก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยว ที่ส่วนใหญ่เนี่ย ค่ะ
ก็ตอนนี้ยังเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยนะ แต่ต่างชาติก็มีมาเหมือนกัน
แต่บอกให้ได้ฟังแบบนี้ให้ได้สบายใจเพราะว่าทางอุทยานเขาก็มีมาตรการในการรองรับที่ดี
นะครับแล้วก็เรื่องของมาตรการในการดูแลรักษาความปลอดภัยเรื่องของสุขอนามัยนะครับเขาก็จัดการอย่างเข้มข้นด้วยนะ ค่ะ
แล้วจุดไฮไลท์ที่ควรต้องไปล่ะอยู่ในช่วงเช้าตรู่ที่บริเวณกิโลเมตรที่ สี่สิบ
หรือหลายคนรู้จักกันดีจุดชมวิวหน้ากิวแม่ปาน
กิ่วแม่ปาน เออต้องไปรอชมแสงแรก ของวัน จากพระอาทิตย์นี่ไงก็เป็นจุดที่พระอาทิตย์ขึ้นแล้วจะเห็นพอดีนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ
ก่อนที่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็เดินทางไปเที่ยวชมจุดอื่นๆนะเพราะพออาทิตย์ขึ้นแล้ว เราก็ร้อนร้อนมาก
แล้วเราก็จะนอนต่อ ยังไม่ต้องนอนสิก็เที่ยวไปเรื่อยๆจิบกาแฟเนี่ยบรรยากาศดีๆดิน้องใบตอง
ทั้งนี้นะครับอุทยานแห่งชาตินะครับดอยอินทนนท์เนี่ยเขายังคงมาตรการนะอย่างที่ผมบอกนะครับ
แล้วก็ใครที่จะไปเที่ยวเนี่ยก็ต้อง ยังไงดูแลในเรื่องของคือถ้าฉีดวัคซีนแล้ว
ก็โชว์ให้เจ้าหน้าที่เขาดูว่าเราได้รับวัคซีนมาแล้วครบโดสหรือว่าได้มาแล้วกี่เข็ม
ก็ต้องยอมรับว่าในยุคนี้เวลาคุณจะเดิน ทางไปไหนมาไหนเนี่ย อืม